ต่อดีกว่านะคะไม่ว่าจะอาชีพนักแสดงนักแสดงนักร้องอะไรต่าง
บอกเลยว่าแต่ละคนนี้นะคะถ้าจะได้ดีเนี่ยต้องเป็นสิทธิ์มีครูคุณผู้ชม
ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ

เมื่อวานนี้แม่บัวผันไปที่วัดทัพกระดานสุพรรณบุรีคุณผู้ชม
ไปไหว้พระกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัด
แล้วแม่บัวผันบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
แม่ตั้งใจจะไปกราบหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูข่าวนี้ให้ดีนะเรามีตัวเลขมาฝาก
คือแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าทุกปีเนี่ยแม่ต้องมารำอยู่ที่หน้าหุ่นแม่พึ่ง
ปีที่ผ่านมาแหมโควิดมันนานเหลือเกิน

ก็เลยตั้งใจมากราบหุ่นแม่พึ่งเหมือนที่เคยทำ

แม่บัวผันนี้นะคะก็จะขอพรให้ตัวเองเนี่ยงานเข้ามาเยอะเลย
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็บอกว่าช่วงนี้งานชุกสมใจคุณผู้ชมนะ

เรียกได้ว่าได้กลับมาเฉิดฉายเดินสายกันบ้างแล้วนะคะ
เพราะว่าก่อนที่เธอจะโด่งดังมีชื่อเสียงแบบทุกวันนี้
ตอนเข้ามาวงการใหม่ตอนที่ยังไม่ดังขนาดนี้
เริ่มเดินสายประกวดแม่บัวผันบอกว่า
ใช้เพลงเรียกได้ว่าเพลงหากินเลยล่ะ
ของแม่พึ่งพุ่มพวงทั้งนั้นเลยนะร้องประกวด
แล้วไปไหว้หุ่นแม่พึ่งค่ะแน่นอนอย่างที่บอกไป
ของดีมาฝากเตรียมจดนะคะ
คุณผู้ชมตั้งใจดูให้ดีนะ
เลขจากปิงปองสามตัวที่แม่บัวผันเสี่ยงทายหยิบมาได้

อาร์ต อ่า เป็นไง
หยิบมาชัดสามตัวนะคะที่แม่บัวผันหยิบมานะคะ
ฉันทวนให้ละกันเผื่อใครมองไม่เห็นนะ
หยิบได้เลขหกได้เลขสองแล้วก็เลขแปด
แม่บัวผันหยิบมาสามครั้งคุณผู้ชมค่ะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเผื่อใครจะแบบเออ
ไปติดตามเสี่ยงชงเสี่ยงโชคดูบ้างอะไร

ฉันบอกให้ฉันเห็นชัดเมื่อกี้